คุณผู้ชมทีนี้ต้องบอกว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะกล้ามากกล้ามากล้วงคองูเห่าชัดๆเลยนะคะ บ่อนพนันไปตั้งอยู่ที่หลังที่ว่าการอำเภอเมืองสระแก้วคุณดู ฝ่ายปกครองเขาก็ไปบุกจับกลายเป็นคลิปนี้ให้เราได้ดูเช้า นี้ค่ะ อา โอ้โฮ ครับอา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชุลมุนวุ่นวายไหมคะคลิปแบบนี้เรานำเสนอกันบ่อยนะคะ
แต่ก็ยังมีให้เห็นเป็นเนืองค่ะกลุ่มนักพนันแตกฮือเลยนะคะ
หลังจากที่ฝ่ายปกครองเข้าไปบุกจับนะคะหนีกันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศ
นี่คุณดูนะ ข้ามห้วยบุกป่าเอาแล้วทำทุกวิถีทาง
ล้มตรงนั้นน่ะนะ โคลน ฮะ ใช่แล้วตรงนั้นเป็นโครนด้วยนะ นะ นะ
ล้มลุกลุกคลานอยู่แบบนั้นนะคะไปทุกทางบ้างก็หนีได้บ้างก็โดนจับ
ทางแบบนี้นะถ้าตอนไม่หนีพนันนะไม่ไปนะแต่ถ้าหนีพนันไปได้ค่ะ
ไปทุกที่ที่มีทางเลยนะตอนหนีเนี่ยไม่ว่าทางจะลำบากแค่ไหนอะค่ะ
พนันบางส่วนก็วิ่งหนีเข้าป่าทึบค่ะบางส่วนก็พากันหนีไปได้
ขณะที่บางส่วนค่ะนี่ในห้องน้ำแกล้งปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ไม่รู้ดิฉันไม่รู้ไม่ได้เล่นนะคะบางคนก็เนียนค่ะ
ไปทำครัวซะงั้นไปยืนทำครัวคุณ เออ ทำในบ่อนเนี่ยนะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้แหละค่ะลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนัน
ชื่อว่ายายปุกตะแกละบริเวณซอยหลังที่ว่าการอำเภอเมืองสะแก้วนะคะ
ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสามารถรวบนักพนันได้
ทั้งชายและหญิงสิบแปดชีวิตค่ะพร้อมกับยึดของกลางจำนวนมาก
ประกอบด้วยไพ่สี่สำรับตะกร้าใส่เงินยี่สิบสามใบ
ชิปแสดงตำแหน่งผู้เล่นยี่สิบห้าอัน ผ้ารองพื้นหนึ่งแผ่น
แล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็มีการนำตัวทั้งหมดเนี่ย
ทำบันทึกการจับกลุ่มแล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองสะแก้วต่อไปค่ะ คุณผู้ชมเขาส่งข้อความมาใน
เฟซบุ๊กไลฟ์บอกว่าเขาคงคิดว่าที่อันตรายที่สุด
คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะมันอยู่หลังที่ว่าการอำเภอ แล้วปลอดภัยไหม
เดี๋ยวยุทธศาสตร์นี้ไม่น่าใช้ได้เฉพาะในหนังเท่านั้น